ในวันนี้กระทรวงมหาดไทยมีการจัดการประชุมผู้ว่าราชการทุกจังหวัดนะครับ
เพื่อรับฟังเรื่องของความเห็นในการที่ต้องการจะได้คำตอบจากประชาชนกับคำถาม สี่ ข้อของท่านนายก
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันว่าจะใช้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการรวบรวมคำตอบในเรื่องนี้
ติดตามพร้อมกันจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสโมสรกองทัพบกครับ ค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ระบุ
วันนี้ถือเป็นวันแรกค่ะที่กระทรวงมหาทัยได้เปิดเวทีชี้แจง
และทำความเข้าใจกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้โยนสี่คำถามให้กับประชาชน
ได้ตอบเกี่ยวกับอนาคตประเทศและกระบวนการเลือกตั้งค่ะ
ซึ่งผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
กล่าวว่าวันนี้ค่ะจะทำความเข้าใจและหารือกับผู้ว่าราชการและผู้ว่ารอผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
ว่าจะใช้ช่องทางไหนที่จะได้ข้อมูลที่สะท้อนเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ส่วนที่มีเสียงคัดค้านการใช้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นหน่วยหลักในการรวบรวมคำตอบจากประชาชนนั้น
ก็ย้ำว่าแนวทางการใช้ศูนย์ดำรงธรรมให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นค่ะมีความเหมาะสม
เพราะเป็นเครื่องมือที่เข้าถึงประชาชนได้เนื่องจากมีทั้งศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอและจังหวัดแต่ละจังหวัดค่ะ
หากมีผู้ตีความว่าศูนย์ดำรงธรรมเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาล
ก็คงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้หรือห้ามความคิดใครได้ค่ะ
แต่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นก็ยืนยันว่าไม่สามารถไปสั่งให้เขียนข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงได้
เพราะมีการเก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้ค่ะ ถ้าใช้วิธีนี้แล้วยืนยันด้วยหมายเลขประจำตัว สิบสาม หลักเนี่ย ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยก็จะ
ไม่ได้ เพราะจะมีพวกที่ไม่หวังดีนั้นคงจะไม่ได้เพราะเจ้าตัวต้องรับผิดชอบ ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องการรับฟังความคิดเห็น ยืนยันว่าเป็นการรับฟังความคิดเห็น ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมมีหน้าที่ในเรื่องนี้อยู่แล้ว นอกเหนือจากการแก้ปัญหาการให้ข้อมูลข่าวสาร ในนั้นจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่รับฟังข้อเสนอแนะและความคิดเห็นได้
ถ้าจะตีค่ามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองก็คงคงคงไปห้ามไม่ได้หรอกมั้ง
เพราะคำถามมันเป็นคำถามที่ให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ผลเอกอนุพงศ์ยังกล่าวถึงขั้นตอนของการรวบรวมคำตอบอีกว่า
โดยจะรวบรวมความคิดเห็นและสรุปส่งผลให้นายกรัฐมนตรีทุกๆสิบวัน
ส่วนระยะเวลาในการแสดงความเห็นก็ยังไม่มีการกำหนดชัดเจนค่ะ
ซึ่งจะต้องหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดว่าวิธีใดที่จะทำให้ได้ข้อมูลที่สะท้อนเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
โดยคาดว่าในกระบวนการนี้นะคะจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ในการทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะ
ซึ่งสื่อมวลชนก็ได้พยายามที่จะสอบถามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
ว่าถึงวัตถุประสงค์ที่นายกรัฐมนตรีต้องการที่จะรับฟังคำตอบของประชาชนในสี่ข้อนั้นนะคะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามค่ะ
โดยก็ให้ไปสอบถามกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวแถวรัฐทีวีรายงานสดจากสโมสรทหารกองทัพบกค่ะ